ชอบแซวว่ามีแฟนเป็นแม่เนี่ยเราว่าไง ครับไม่ไม่แคร์ฮะ

ครับ เอาเหมือนว่าเก็บพี่เอไม่อยู่ตรงเนี้ย เหมือนเด็กฮะ

นานแล้ว เออเป็นคนอย่างนี้ก็เกิดไม่ทันไง
อ๋อ เขา จะแบบหูชาเลยฮะ
เขาเกิดไม่ทันเขาไม่รู้ว่าพี่เป็นคนพูดเก่งพูดมาก
บอกว่าถ้ารู้ว่าพูดมากอย่างนี้ก็ไม่ครบแล้ว

ผู้เยาว์ไหม เอ้ยฉันคบนักศึกษาอายุยี่สิบเอ็ดแล้วนะ

ไปเองฮะ ขับรถไปเอง อันนี้ไม่เจอฟ้องถาม

ก็

กับนางงามฮะ แล้ว แบบพี่เอ ก็อายุ มากกว่าฟ้องประมาณสามสิบปีอย่างเงี้ย ไป search ด้วย อืม

ใช่ตอนแรกไม่รู้ว่าคือใครไงฮะ
เลย search ดูในเน็ตเอออ๋อเอชุติมา

เขาไม่รู้ว่าคือใคร ชุติมาในนาเขาคือใครเป็นนางสาวไทยและเป็นนักร้อง

เกิดไม่ทันเขาอายุก่อนกว่าพี่สามสิบเอ็ดปีอะเขาเกิดไม่ทัน
ค่ะได้เจอครอบครัวกันหรือยังคะพ่อ
โอ้สนิทกับพ่อแม่เขามากน่ารักพ่อแม่เขาน่ารัก

เยอะ ใช่ แม่เขาสวยมาก พ่อเขาหล่ออะไรอย่างเงี้ยบ้านนั้นเขาหน้าตาดีกัน อายุน้อยกว่าพี่เอ

ใช่เราก็เรียกเขาว่าน้องแม่เป็นน้องคุณน้องคะคุณแม่น้องอะไรอย่างนี้
คือเรียกกันนะเรียกน้องเรียกน้องน่ารัก
แต่มีความสุขใช่ไหมหลายคนอิจฉาเวลาพี่ลงรูปแบบจู๊จุ๊บสวีทเลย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

จริงๆฮะบอกรักนะคะอย่างเงี้ย ทุกวันเลยฮะ ทุกวัน ทุกวันแล้วเวลา

จะต้องมีรักนะคะ จุ๊บจุ๊บอะไรนะอะไรนะฝันอะไร ตัวเองพูดอะไรมั้ง ตัวเองชอบพูดอะไรรักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บก่อนจะวางหูตัวเองชอบพูดอะไรบ้างนะ จุ๊บจุ๊บ อะไร

ถึงหน้าอย่างนี้ทุกวัน ทุกวันอะสามปีมาเนี่ยไม่เคยไม่เคยหยุด
แล้ววันไหนสมมุติว่าตื่นนอนมาเนี่ยเราก็แบบ
เราลืมหอมแก้มว่าเรารีบไปถ่ายละครอย่างนี้
เขาจะโกรธมากรู้สึกว่าทำไมเมื่อเช้าไม่หอมแก้มเขา

แล้วเขาก็จะมาทวงมาทวงตอนเย็นว่าเมื่อเช้าลืมอะไร

ไหมพี่เอหนุ่มอารมณ์ดีผู้ชายเยอะนะ
ครับก็ห่วงฮะแล้วก็ห่วง

หึงมาก ใช่ ยังไงคะ ตาม ครับ

ไม่ฮะก็แค่บอกว่าทำเกินไปอย่างนี้
มีเคสไหนทำเกินไปนี่อยากรู้แล้ว
มาใกล้ๆก็มากอดบ้างอะไรบ้างเนี่ยฮะ แต่แกอารมณ์ดีไง

ต้องทำไม่ได้ใช่ไหมฮะ ใช่ทำไม่ได้

คือเพื่อนพี่อะคือเอ๊ะนิสัยแบบแมนๆใช่ไหม นิสัยห้าวๆแมนๆ

บ้างแล้วเออแค่นี้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเขาบอกเราเกิด
เดี๋ยวนี้เวลาเจอเพื่อนก็แกสวัสดีนะ
ทำมั่งไง ห่วงไหมเนี่ย
เขาห่วงเราสิเราห่วงมากแต่ว่ากับพี่พี่ไม่
เพราะว่าเพื่อนพี่จะแบบ

เออจริงนะที่กลุ่มจะรักเขามาก
พี่เอ๊ทำบุญด้วยอะไรคะได้แฟนเด็กขนาดนี้

ทำบุญด้วยอะไรก็เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วก็คือ
ไม่รู้มันเป็นพรมลิขิตอะค่ะพอเจอแล้วมันมันใช่ก็คือใช่ แล้วเราอะจีบเขาก่อนด้วย ก็เป็นปีนะกว่าจะคบกันอะ
กันอะเนาะเป็นปี ที่จีบ ใช่ ใช่ครับพี่เอจีบฮะใช่ อะไรฮะ ตอนแรกตอนแรกไม่รู้ว่าคือใครไงฮะ จีบ ไม่เขินตอนนั้นไม่เขิน
ก็เลย search Google ดูอ๋อพี่เอก็เลยอ๋อเราก็เลยลองคุยครับ
มาเรื่อย แต่ว่าตอนนี้หนูก็มีผลงานละฝากหน่อย ครับ
ดินแดน ก็มีหนังภาพยนตร์เรื่อง Dream Dance นะครับ
เต้นล่าท้าฝันนะฮะติดตามได้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
เร็วนี้นะครับ แล้วก็เรียนให้จบด้วยนะคะ
จบปีไหนเนี่ย จบแล้วไปรับปริญญา ครับจบปีหน้าครับ
ใช่ต้องไปค่ะ คิดดูสิไปงานแฟนรับปริญญาใส่ชุดครุยอะ
ปริญญาตรีนะไม่ใช่ปริญญาโท เออคิดดูสิคิดดู